ข่าวนี้ดิฉันเห็นภาพแล้วก็อมยิ้มจังเลย
เรื่องของเด็กคุณผู้ชมจำได้ไหม
พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่คือ

บอกว่านี่เป็นโรงพยาบาลสนามของเด็กแห่งแรกในประเทศไทย

นอกจากนี้ยังมีผู้ปกครองและครูพี่เลี้ยง

วันแล้วแล้วนี่ดูค่ะคุณผู้ชมภาพล่าสุด
เด็กนะหายแล้วแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว
คุณขอดูได้ไหมว่าบรรยากาศตอนที่เด็กออกมาเป็นยังไง
ขอดูภาพหน่อยฮะ ปล่อยเสียงนิดนึงนะฮะ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทุกอย่างในโรงพยาบาลสนามโดยเป็นคุณครูแต่งนะเจ้าคุณครูบัวผัดจูยกปิ่นนะเจ้าดูแลทั้งเด็กๆเข้าสู่ครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่นะเจ้า ครับครับเข้ามาในโดมแล้ว

เขาก็ประกาศว่าปรบมือให้เด็กน้อย

งงทำไมคนปรบมือให้หนูเยอะจัง

แต่เด็กบางคนนะชูกำปั้นขึ้นแน่ผมสู้ครับ

เพราะว่าคิดถึงพ่อแม่พ่อแม่ก็ร้อง

เทศบาลตำบลแม่คือที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ในอำเภอจิรชาติซื่อตระกูลแล้วก็เจ้าหน้าที่

ครูพี่เลี้ยงก็พาไปส่งให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มารอรับนะคะ

ใช่ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยคุณผู้ชม ยี่สิบสาม เมษา

แล้วก็เลยทำให้เด็กเล็กมาก สองถึงสี่ ขวบติดโควิดไปด้วย
รวมทั้งหมดเลยยี่สิบเจ็ดคน
ทีนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการสั่งให้เปิดโรงพยาบาลสนามตรงนี้
กักตัวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่
ดูแลเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะเพราะเขาก็มีสนามเด็กเล่น
ให้เด็กได้ออกมาเล่นคลายเบื่อคลายเหงา
ล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็เอ็กซาเรย์ปอดเด็กปกติปกติดีนะคะ

ทีนี้ก็เลยพอหายแข็งแรงแล้ว
เขาก็เลยต้องมีการทำพิธีตามความเชื่อชาวล้านนาด้วย

ใช่ค่ะก็เป็นการเรียกขวัญกลับมาสู่ตัวเด็กนี่แหละ
หลังจากที่เด็กอาจจะตกใจเพราะว่าป่วยติดเชื้อไง
ก็ใช้เวลาในการทำพิธีนี้สิบนาที
เด็กเหล่านี้แข็งแกร่งมากเลยอะ
ชมจริงอะ เออมีการนิมนต์พระสงฆ์มาปะพรมน้ำมนต์ให้กับเด็ก

แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เจอแต่สิ่งดีนะลูก
นอกจากนั้นค่ะมอบใบรับรองแพทย์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ว่ารักษาเด็กหายแล้วแต่เขาต้องมีวิธีการนะ
บอกพ่อแม่ว่าหลังจากนี้พ่อแม่จะต้องดูแลบุตรหลานยังไง
นี่มีผู้ปกครองคนหนึ่งมารอรับลูก
บอกว่าโอ้โหดีใจมากครอบครัวรอคอยมาตลอดเลย

ใช่เพราะว่าที่ผ่านมากินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
กลัวว่าลูกจะเป็นอะไรไหมไม่คิดไงว่าลูกจะติดโควิด
แล้วลูกบอกว่าเอ่อนอกจากนั้น
พอลูกติดแล้วทั้งครอบครัวก็ต้องไปตรวจด้วย
ปรากฏว่าตรวจมาก็ผลเป็นลบกันหมดนะคะ
พอรู้ว่าลูกหายก็สบายใจขึ้น
หลังจากนี้พ่อบอกว่าจะสวมหน้ากากอนามัย

มีคุณแม่บางท่านนะกอดลูกแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
คิดถึงคิดถึงใจจะขาดอยู่แล้ว
ไม่เคยห่างกันเลยนอนด้วยกันทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งทางสาธารณสุขอำเภอดอยสะเก็ด
อย่างนายยอดคุณยศยิ่งเนี่ยนะคะบอกว่า
การปิดโรงพยาบาลสนามรอบนี้เนี่ยนะ

เพราะว่าประสบความสำเร็จในการดูแลรักษาเด็กจนหายแล้ว
ตั้งแต่เปิดจนมาถึงวันนี้ใช้เจ้าหน้าที่เยอะนะคะ
คือระดมเจ้าหน้าที่จัดหาสถานที่
คุณเพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวสามชั่วโมง
หาทั้งทีมแพทย์หาทั้งพยาบาลหาพี่เลี้ยงเด็ก
ตอนนั้นก็เครียดเพราะว่าการดูแลเด็กเนี่ย
ที่ห่างมาจากอ้อมอกพ่อแม่เนี่ยมันยากแต่สุดท้ายเนี่ยดูแลเด็กๆจนหายเป็นปกติแล้วก็ปิดโรงพยาบาลสนามสำหรับเด็กแห่งแรกในประเทศไทยแล้วนะ คะ ครับ ใช่ สรุปออกมานะฮะก็เป็นตัวเลขนะว่าเด็กที่เข้าไปถูกดูแล อืม
คือมีเด็กสิบแปดคนผู้ปกครองอีกหกคนที่ติดโควิดด้วย
แล้วก็มีผู้ปกครองอาสาซึ่งถือว่าไม่ได้ติดโควิดนะ

ทั้งหมดออกมาได้รับการรับรองยืนยันชัดเจนแล้วว่า
หายจากโควิดสิบเก้า กลับไปใช้ชีวิตในชุมชน
วิ่งเล่นได้เลยหนูเอ้ย วิ่งเล่นได้แล้วนะ
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะยังต้องใส่หน้ากากอนามัย